ไปดูอีกหนึ่งภัยรถประจำทางกันนะคะ

คือมีผู้หญิงคนนึงเขาก็นั่งรถสาย๓๖
วิ่งระหว่างปากน้ำบางประกงคุณผู้ชม
ก็นั่งอยู่ที่นี้ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง

จับตัวจับหน้าอกคือแบบแบบนั้นเลยนะคะ
ผู้โดยสารคนอื่นเขาทนไม่ได้ค่ะคือสาวเองก็ร้องกรี๊ดนะ
ผู้โดยสารเขาเห็นเขาก็ทนไม่ได้เขาก็เข้าไปรวบตัวไว้
ถามเลยบอกโรคจิตหรือเปล่าทำแบบนี้
ผู้ชายที่ว่าที่โดนถามว่าโรคจิตหรือเปล่า
ก็คือนายเงียบเหยียบประโคนนะคะอายุสี่สิบสามปี
เป็นชาวจังหวัดบุรีรำคนนี้แหละค่ะ
หลังจากที่ไปจับตัวจับหน้าอกหญิงสาวคนนึงที่โดยสารรถมาคันเดียวกัน
ทั้งกระเป๋ารถเมย์ทั้งผู้โดยสารทุกคนคือเห็นเขาก็ทนกันไม่ได้นะคะ
ก็เลยทั้งจับทั้งลากตัวลงมาที่ป้ายรถเมย์หน้า
มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ
บริเวณถนนบางนาตรากิโลเมตรที่ สิบหก
แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่ให้นำตัวไปสถานีตำรวจ
สอบถามหนึ่งในผู้เสียหายเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ขึ้นรถมาจากโฮมโปรบางพลีค่ะ
ตั้งใจจะไปลงหน้ามหาวิทยาลัยหัวเฉียว
ทีนี้นั่งไปสักพักก็ปรากฏว่า

ตอนแรกก็คิดว่าเป็นผู้หญิงที่นั่งข้างหลัง

สักพักผู้หญิงคนนึงที่เห็นเหตุการณ์เขาก็โวยวายขึ้นมาบอก

นั่งมองหน้าอกน้องเขาตั้งแต่น้องเขาขึ้นมาแล้ว

ทหารก็จัดการเลยเข้ามาล็อกตัวเอาไว้
แล้วก็ค้นตัวผู้ก่อเหตุรวมถึงรวบตัวไว้หมดเลย
จากนั้นก็ลากลงไปที่ป้ายรถเมย์หน้ามหาวิทยาลัยหัวเฉียว
แล้วก็พาผู้เสียหายทั้งสองคนไปแจ้งตำรวจด้วย
เพราะเขานั่งข้างหลังคือเราก็เลยไม่รู้อะค่ะว่า
ว่าเอ๊ะมันมันจับเราหรือว่าหรือว่ามันโดนเบาะแต่
คือกับเนี่ยโดนทีสุดท้ายคือรู้เลยว่าปืดไปเลย
รู้แล้วพอพอหลังจากเราโดนได้ยังไม่ถึงกี่นาทีเลย

พอเราโดนได้แป๊บนึงอะพี่แกก็พูดขึ้นมาว่า
เห็นหลายรอบแล้วว่ามึงเป็นอะไรอย่างนี้ค่ะ

ตั้งแต่โดนทีสุดท้ายนี่ก็คือลุกเลย
ใช่ค่ะคือคนที่สุดท้ายโดนก็คือคือหนูโดน

แต่ก็คือเราไม่รู้จักกันไงเราก็เลยไม่ได้คุยกัน
คือมันมีมืออะพี่คือเราเรานั่งรถ
ตอนแรกเราก็คิดว่าคงเป็นเพราะว่าเขาจับเบาะ
จับเบาะแล้วก็เออแบบคงโดนมั้ง
แต่คือว่าคนข้างเราเนี่ยโดนสามรอบค่ะ
ส่วนหนูนี่คือโดนรอบเดียวใหญ่แต่คือปื๊ดไปเลยค่ะ

ฝากเตือนภัยจากผู้หญิง ก็
ก็บอกว่าเวลานั่งรถก็ระวังหน่อย

เพราะคือขนาดเราเนี่ยไม่ได้แต่งตัวที่แบบจะอะไรเลยดีกว่า
คือเราระวังตัวเราทุกครั้ง
แล้วคือว่านั่งรถเนี่ยแบบนี้คือเป็นเรื่องปกติแล้ว

แล้วก็โดนครั้งแรกมันก็ไม่อยากให้เกิดกับใครอะค่ะ

พร้อมทั้งแจ้งข้อกล่าวหาทำอนาจารย์
ทำให้ผู้อื่นอับอายต่อหน้าธารกำนันแล้วนะคะ แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ